แล้วก็ตามความคืบหน้าให้ค่ะเป็นกรณีที่ผู้หญิงอายุสิบแปดนะคะ
นั่งรถไปกับผู้ชายที่มาติดพันธุ์เนี่ยนะเขาก็ไปกินข้าวกันนั่งรถไปด้วยกัน
ปรากฏว่าถูกยิงผู้หญิงคนนี้ถูกยิงเข้าที่ขา
ปรากฏว่าคนที่ยิงคือตำรวจ ตำรวจปราบปรามยาเสพติด ครับ
ตำรวจบอกว่ายิงพลาดยิงผิดตัวตำรวจบอกว่าให้เงินเบื้องต้นก่อน
สามหมื่นบาทเอาไปรักษานะแล้วก็ไปโรงพยาบาลให้ดีที่สุดเลย
เดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้แลกกับการไม่แจ้งความดำเนินคดี
กับตำรวจที่ยิงผิดตัวอืมปรากฏว่าให้ไปสามหมื่น
หลังจากนั้นหายไปเลย ไม่ยอมมาดูแลนะคะ ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเป็นหลักแสนบาทแล้วอะค่ะ
นางสาวชนะการคงนะอายุสิบแปดปีนะคะน้องผู้หญิงคนนี้
ถูกตำรวจหน่วยหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีใช้ปืนสงครามยิงใส่ขาบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจยอมรับว่ายิงพลาดยิงผิดตัวเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
คุณแม่ฉัดสุวรรณจงใจพักดีอายุสี่สิบสองปีแม่ของน้องที่ถูกยิงเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าจริงแล้วหลังเกิดเหตุก็คุยกับตำรวจที่ก่อเหตุแล้ว
ตำรวจก็ยอมรับว่ายิงผิดตัว ให้เงินเยียวยาเบื้องต้น สามหมื่น บาท
กับการไม่แจ้งความดำเนินคดี แล้วตำรวจที่ยิงก็บอกกับแม่ว่า
พาน้องไปรักษาโรงพยาบาลดีดีได้เลยยอมจ่ายค่ารักษาให้
จ่ายเงินชดเชยให้ทั้งหมดแต่พอค่ารักษาค่อนข้างแพง
ครับ ติดต่อกลับไปที่ตำรวจนายนี้ก็ผลัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมมาจ่ายเงิน
แม่บอกว่าตอนนี้แสนกว่าบาทแล้วนะคะที่รักษาลูกอะค่ะ
แล้วก็ไปกู้ยืมเงินมาด้วยแล้วลูกสาวอาจจะต้องกลายเป็นคนพิการด้วย
สุดท้ายแม่บอกว่าไม่ยอมแล้วขอแจ้งความก็แล้วกัน
เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกสาว ตัวคุณแม่ เล่าผ่านญาติให้ฟังแบบนี้นะคะ
ตัวลูกสาวเนี่ยก็เล่าให้แม่ฟังลักษณะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูค่ะตัวลูกสาวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
เธอก็นั่งเล่นโทรศัพท์มาในรถยนต์โตโยต้ายาริสสีบรอนเงิน
แล้วก็นั่งฝั่งข้างคนขับครับพอไปถึงกลางซอยโรงแรมสวนฝน
คนขับเนี่ยค่อยกลับรถตรงเวิ้งนะคะ
เป็นลักษณะของลานหินปนย่าริมถนนฝั่งขวาเหมือนกับมีกลุ่มตำรวจซุ่มอยู่
ในซอยทางลูกรังที่ติดอยู่กับลานที่กลับรถนะคะ แล้วตำรวจใช้ปืน เอ็ม สิบหก ครับ
ยิงเข้าใส่แล้วก็ยิงไปฝั่งที่เธอนั่งก็คือฝั่งด้านหน้าข้างคนขับ
ยิงใส่แบบนี้แล้วกระสุนเข้าที่ขาครับ
บอกว่าตอนถูกยิงตอนแรกไม่รู้สึกตัวนะคะว่าถูกยิง
ก็คือนั่งรถต่อไปเรื่อยมารู้สึกตัวอีกทีอ้าวเอ๊ะทำไม
เลือดมันไหล ไปถึงนู่นแยกไฟแดงอะค่ะ
เห็นว่าเลือดไหลที่ขาห่างไปจากจุดที่ถูกยิงเกือบแปดร้อยเมตร
ครับ ผู้ชายที่ขับรถมากับเธอก็เลยหยุด หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ
ผู้ชายคนนั้นน่ะจอดรถทิ้งไว้แล้ววิ่งหนีไปนะ
เธอก็บาดเจ็บอยู่ในรถนะคะแต่ว่าก็โทรเรียกกู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้ชายคนที่ขับรถไปกับเธอหลบหนีไปไหนก็ไม่รู้
ติดต่อไม่ได้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ติดต่อไม่ได้เลยค่ะทั้งทั้งที่เป็นคนมาจีบเธออะเหมือน
ติดพันธุ์มาจีบพาเธอไปนู่นไปนี่แล้วก็ขับรถไปด้วยกัน
อืมพอเธอถูกยิงจอดรถทิ้งเธอไว้ในรถแล้วหนีไปเลย
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะพ่อกับแม่ของน้องอะค่ะ
ก็ไปเข้าพบกับผู้กำกับสพเมืองกาญจนบุรีครับ
ไปตามความคืบหน้าของคดี ตัวคุณแม่บอกว่า
ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะหลังจากคุยกับตำรวจคนที่ยิงลูกสาวอะนะคะ
ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาแม่บอกว่าขอเรียกค่ารักษาพยาบาลสามล้านบาท
อืม ตำรวจคนที่ยิงบอกว่าเดี๋ยวขอเอากลับไปคิดก่อนนะ
แล้วก็ไม่ติดต่อมาอีกเลยจนตอนนี้ค่ะเดือนกว่าแล้ว
ค่ารักษาพยาบาลเป็นแสนแล้วแล้วยังไงล่ะไม่มีใครออกมารับผิดชอบ
แล้วลูกสาวถูกยิงขนาดนี้อาจจะต้องพิการด้วยซ้ำที่ขาฝั่งนั้นน่ะนะคะ
แล้วเงินที่เอามารักษาก็เป็นเงินที่ไปกู้ยืมมาแม่บอกว่าเสียใจมาก
อยากให้ตำรวจออกมารับผิดชอบ อาการตอนนี้
ลูกสาวยังคงอยู่ในอาการหวาดภาวะตลอดเวลาแล้วก็เจ็บปวดกับบาดแผลมากค่ะ
ตอนนี้มันก็ยังทรงทรงอยู่ก็ยังไม่ดีเพราะว่าน้องแกอยู่แบบในขั้นวิกฤตแบบ
ตกใจกลัวสุดขีดฟันหลายตลอดหลงตลอดอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็ไม่ได้สติจำใครไม่ได้เลย
กลัวมาก อยากให้เขาออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาทำที่เขาพูดไว้กับเราคือเขาพูดไว้ว่า คุณแม่ รักษาไปเลยนะเต็มที่ค่าใช้จ่ายอยู่กับผมทั้งหมดเรายินดีจะจ่ายให้คุณแม่เลือกโรงพยาบาลเลยจะเอาโรงพยาบาลไหนเอกชนโรงพยาบาลไหนดีๆรักษาไปเลย อืมถ้าเราเชื่อเขาตอนนั้นนะณตอนนี้แม่ไม่มีเงินจ่ายโรงพยาบาล คือแม่ไม่เชื่อแม่ก็เลยเอาน้อง

และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชแล้วรวมทั้งสภ.ลาดย่าซึ่งเป็นจุดที่นำรถไปจอดและกู้ภัยเข้าไปช่วยนางสาวชนาการส่งโรงพยาบาลก็ส่งเรื่องไปแล้วเหมือนกันก็เลยแนะนำพ่อกับแม่บอกว่าให้ส่งเรื่องไปที่กรมคุ้มครองสิทธิ์เพื่อเรียกร้องค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ยอมรับว่าตำ ครับ
ที่ยิงน้องอะค่ะใช้อาวุธสงครามจริง เอ็ม สิบหก จริงๆ มียศสิบตำรวจโทจากสังกัดตำรวจตระเวนชายแดน ยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจชุดภูธรเมืองกาญจนบุรีค่ะ โอ้โห อ่า ครับ
แต่ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็เรื่องอยู่ที่ปปช.
เป็นชุดที่เหมือนกับไปไล่ติดตามแก๊งค้ายาเสพติด ใช่ค่ะเป็นการปราบปรามยาเสพติดแล้วก็เหมือนกับยิงเข้าไปผิดตัวผิดคน
ว่าเป็นแก๊งค้ายาเสพติดขับรถไปผ่านเส้นทางตรงนั้น ส่วนในผู้ชายที่ขับรถมากับน้องเขาเนี่ยก็ไม่รู้แหละว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่
ต้องให้หมอผู้เชี่ยวชาญทำการรักษาค่ะตอนนี้ยังมีแผลที่ขาซ้ายมีเหล็กยึดตรึงกระดูกอยู่ยังปวดแผล
แล้วคาดว่าอย่างน้อยคือครึ่งปีกว่าจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้
แล้วไม่รู้ว่ากลับมาใช้ชีวิตได้ขาจะเป็นยังไงอะ
เด็กสาวอายุสิบแปดอะคือหมอบอกว่าจิตใจนี่แบบแย่มากว่า
ขาของเธอเธอจะต้องกลายเป็นคนพิการหรือเปล่า
ใช่พ่อกับแม่ของน้องก็ได้พานักข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ซอยโรงแรมสวนฝนก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าวันที่เกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลย
ช่วงเย็นค่อนข้างมืดด้วยก็เลยไม่เห็นว่ารักษณะการเกิดเหตุมันเป็นยังไง
เลยไม่มีใครสามารถมาเป็นพยานได้ครับ
คือเขาเรียกค่าเสียหายเนี่ยสามล้านบาทคือจะได้หรือไม่ได้

แต่มันต้องไม่ใช่แค่สามหมื่นบาทแบบนี้แน่
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นชีวิตทั้งชีวิตของเด็กสาวคนนึงอะค่ะ